คุณผู้ชมครับข่าวแรกวันนี้ไปดูที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งอายุค่อนข้างจะห่างกัน
สามีเนี่ยสามสิบสองภรรยาเนี่ยห้าสิบห้าแล้วก็นั่งดื่มเหล้าขาวกันอยู่
สักพักหนึ่งเนี่ยภรรยาบอกว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวขออาบน้ำแต่งตัวไปหาแฟนใหม่หน่อย
สามีก็อ้าวคบกันมาหลายปีจู่ทำไมขอตัวไปหาแฟนใหม่
บอกว่าแฟนใหม่คบมาสี่เดือน สี่เดือนแล้วอยู่ถัดไปสองซอยครับ
โอ้โหด้วยความที่อ้าวดื่มเหล้าไปแล้วคบกันมานาน
แล้วจู่ก็มีแฟนใหม่ ถูกต้อง ก็เหล้าขาวขวดสามอะ
ขนาดนั้นน่ะโมโหขึ้นมาหน้ามืดขึ้นมาเอามีดจ้วงแทงภรรยา
คุณผู้ชมกลางอกเลยตัดคั่วหัวใจเสียชีวิตเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกลางดึกนะฮะของคืนที่ผ่านมานี่แหละนะฮะ
ก็ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ในซอยประชาสันติสิบห้าชุมชนเก่าจานตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีศพของนางสาวสมทวินมูลรมาศอายุห้าสิบห้าปี
ก็สวมเสื้อยกส่งกางเกงขาสั้นนอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนเตียงนอนครับ
หน้าอกเนี่ยมีแผลค่อนข้างจะชะกันเหมือนกันแล้วก็มีกองเลือดอยู่บนพื้นบ้าน
ใกล้กันก็มีมีดปลอกผลไม้ยาวสักห้านิ้วได้เนี่ยนะฮะก็วางอยู่ในแก้วบนหลังตู้เก็บของ
มีดปลายแหลมเนี่ยก็มีคราบเลือดติดอยู่ คนก่อเหตุไม่ใช่ใครครับสามีของผู้ตาย
นายรุ่งอรุณศรีชัยมูลอายุสามสิบสองปีครับนะฮะซึ่งเขาก็เมาอย่างหนักเหมือนกัน
อย่างที่บอกไปว่าเหล้าขาวขวดที่สามนะครับยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในจุดเกิดเหตุนี่แหละ
ไม่ได้หนีไปไหนตำรวจสพเมืองอุดรธานีก็สอบถามทางด้านของสามี
ตัวสามีเองมีอาชีพเป็นช่างเชื่อมอยู่กินกับภรรยาคือนางสาวสมทวินมานานสี่ปีแล้ว
แล้วก็เป็นคนในชุมชนเดียวกัน ถามไปถามมาเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่ามันเกิดเหตุได้อย่างไรนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนี่เป็นภาพกราฟิกเราทำมาจำลองให้เห็นเหตุการณ์ตามคำให้การของผู้ก่อเหตุ
นายรุ่งอรุณกับนางสมทวินเป็นสามีภรรยากัน นั่งดื่มเหล้าขาวกันโดยมีเพื่อนบ้านอีกหนึ่งคนมาร่วมวงก็คือเป็นทอมเป็นสาวทอมนะครับ
อยู่ที่บ้านหลังนี้หลังจากดื่มไปขวดหนึ่งขวดสองไม่มีอะไร พอขวดสามเข้าไปใกล้จะหมด
ทางด้านของนางสาวสมทวินซึ่งเป็นภรรยา ขอตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยนะ แล้วบอกกับสามีว่าเดี๋ยวจะออกไปหาแฟนใหม่หน่อย
อ้าวยังไงแล้วบอกว่าเพิ่งคบกันได้ไม่นานแล้วแฟนใหม่เนี่ยอยู่ถัดไปสองซอยคือซอยสิบเจ็ดบ้านเขาเนี่ยอยู่ซอยสิบห้า นะครับ ค่ะ
แต่ว่าฝ่ายของสามีคือนายรุ่งอรุณไม่ยอมสิครับทำไมถึงมีแฟนใหม่ นะทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันเถียงกันค่อนข้างจะแรง
ด้วยความเมาด้วยเหล้าขาวกินไปหลายขวดแล้วก็มีความหึงหวงบวกเข้าไปสามีก็เลยเดินไปหยิบมีดปลอกผลไม้ที่ยาวกว่าห้านิ้วเนี่ยแหละ
แทงเข้าไปที่กลางอกของภรรยาด้านซ้ายตอนแรกเนี่ยภรรยาเขาเขาอยู่บนเตียงนอนนะครับแล้วก็แทงเข้าไปมีดเนี่ยตัดขั้วหัวใจเสียชีวิตคาที่เลย
หลังเกิดเหตุนะครับนายรุ่งอรุณก็เหมือนจะสำนึกผิดแล้วครับวิ่งออกไปจากบ้านไปหาญาติให้มาช่วยหน่อย
ช่วยนำภรรยาผมไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
แต่สุดท้ายก็ไม่ทันก็เสียชีวิตซะก่อนนะฮะ
ก็เลยยืนรอมอบตัวกับตำรวจแบบนี้
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานี
ก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตาย
แล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ